การตามหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุระเบิดนะครับในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ
ชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรติบริเวณหน้าห้องวงสุวรรณ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าสเก็ตภาพคนร้ายได้แล้ว
แต่ยังไม่มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยนะครับ
โดยในวันนี้นะครับหลังการประชุมร่วมคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
จากการสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
ทำให้ตำรวจสเก็ตภาพชายต้องสงสัยว่าจะเป็นคนก่อเหตุได้หนึ่งคน
ประกอบกับการตรวจสอบข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไม่พบชื่อในระบบ ผู้ป่วยแป๊บ นะครับ
เลยมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นผู้ก่อเหตุระเบิดในครั้งนี้
กระแสข่าวเกี่ยวกับการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
ซึ่งทางทหารเองก็ยังไม่ได้รับแจ้ง
หรือประสานให้ไปรับตัวผู้ต้องสงสัย
ส่วนประเด็นการก่อเหตุเบื้องต้น
ตอนนี้ยังไม่มีการตัดประเด็นใดทิ้ง
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ มันเหตุระเบิดในโรงพยาบาลฮะถ้าตราบใดหลักฐานยังไม่ชัดเจนนี่ ยืนยันว่าไม่มีการตัดประเด็น เพราะว่าถ้าตัดไปท่านผบคงไม่
ส่วนเรื่องของจดหมายที่มีการส่งไป
ยังสถาบันประสาทวิทยา สองรอบแค่แค่นะครับ
และ สถาบันมะเร็งแห่งชาติหนึ่งรอบ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
รวม สาม ฉบับตามข่าวก่อนหน้านี้นะครับ
ที่บอกกันว่ามีจดหมายเตือนจากผู้ที่หวังดี

ท่านรองพบตรบอกว่าถูกเขียนด้วยลายมือ
แต่ว่าเป็นคนละลายมือกัน

อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง

จะติดตามตัวผู้ก่อเหตุได้ไม่ยาก
เพราะว่าข้อมูลรูปแบบระเบิดไม่ใช่กลุ่มใหม่
แต่เป็นรูปแบบที่เคยพบมาตั้งแต่สิบปีก่อน

เกิดเหตุความตกอกตกใจกันนะครับ
เพราะว่ามีวัตถุต้องสงสัย
เป็นกระเป๋าไปวางอยู่บริเวณชั้นหนึ่ง
อาคารเฉลิมพระเกียรติก็คืออาคารที่เกิดเหตุเลยนะครับแต่ว่าจะไปอยู่บริเวณช่องที่สองซึ่ง
เป็นกระเป๋าคล้ายกับเป้สีเข้มครับ
วางอยู่ภายในชั้นหนึ่ง

ทหารรักษาความปลอดภัยโรงพยาบาล

ไม่ให้ประชาชนนั้นผ่านเข้าออกตรงนั้น
ก่อนประสานตำรวจหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด

ใช้เวลา สามสิบ นาทีพบภายในสิ่งของ
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ในกระเป๋าเนี่ยมีเสื้อผ้ามีขนมขบเคี้ยว

ดูจากสีเสื้อผ้าที่ใส่ที่ใช้นะครับอยู่ในกระเป๋า
ด้านพันเอกนายแพทย์สุรศักดิ์ธนศิลธรรม
รองผอโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าบอกว่า
ตรวจสอบแล้วเจ้าหน้าที่ทราบเจ้าของกระเป๋าแล้วนะครับ
รู้ตัวแล้วแล้วก็ขอความร่วมมือ

อย่าวางสิ่งของสัมภาระทิ้งเอาไว้แบบนี้

ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์รองผอครับ
ก็พยายามจะอ้อนวอนคนไข้และคนทุกคนที่เข้ามาโรงพยาบาลครับว่า
สัมภาระส่วนตัวของท่านพยายามเก็บติดตัวให้เหมือนไปสนามบินนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นที่พี่นักข่าวรู้อยู่แล้วว่า
ช่วงที่หลังมีระเบิดสองสามวันเนี่ย

ก็ต้องสงสัยไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ

วันนี้เดินทางกลับไปพักฟื้นที่บ้านแล้ว สาม คน
ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการรอตัดไหมนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นผู้หญิงที่รับการผ่าตัดเนี่ย
ล่าสุดอาการดีขึ้นตามลำดับ เจ็ด คน
คนกลับบ้านไปแล้ว สาม คนยังอยู่
แล้วหนึ่งคนที่บอกว่าอยู่ในห้องค่อนข้างจะอาการน่าเป็นห่วง
ตอนนี้คืออาการดีขึ้นแล้วตามลำดับ
มีรายงานนะครับคุณผู้ชมว่าผู้ป่วยที่วางกระเป๋าทิ้งเอาไว้
เป็นผู้หญิงอายุ ห้าสิบแปด ปี แล้วเหตุที่วางทิ้งเอาไว้คือออกไปกินอาหาร
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยได้รับการติดต่อขอรับกระเป๋าคืนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ